ข่าวต่อไปนี้ไอ้สถานที่แบบนี้มันกลายเป็นที่รวมตัวของคนโรคจิตแล้วเหรอ
จำได้ไหมวันก่อนที่มีผู้ชายเข้ามาทำอนาจารย์ในร้านสะดวกซัก
ที่ไฟสว่างมาอีกแล้วนะครับ
คือหญิงสาวผู้เสียหายโทรหนึ่งเก้าหนึ่งความหวังว่าจะมาช่วยเหลือเธอ

มันมาแล้วมันทำอยู่สักพักนะฮะ
แล้วก็พอคือผู้หญิงเข้าไปกันสองคน
พอคนหนึ่งยกถ่ายปั๊บมันไปเลย
สันนิษฐานว่าคือมันคงเห็นผู้หญิงมาซักผ้ากลางคืนนั่นแหละ

คือ ผู้เสียหายเสียงยังสั่นเลยนะครับ
เล่าด้วยความกลัวบอกว่าเจอโรคจิตขี่มอเตอร์ไซค
จอดข้างร้านสะดวกซัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

พอหญิงสาวตั้งสติได้นะครับให้เพื่อนที่มาด้วยการช่วยถ่ายคลิปเอาไว้
ส่วนเธอโทรหนึ่งเก้าหนึ่งหวังว่าตำรวจจะมาช่วย
ชายโรคจิตนะฮะได้ยินแบบนั้นก็หนีไป
หญิงสาวผู้เสียหายนำคลิปนี้ไปโพสต์เตือนภัย
ในกลุ่มจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาตีหนึ่งเมื่อวานนี้

ในอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เจอชายโรคจิตที่สอนแดงชี้อยู่

แล้วก็เอาอวัยวะเพศออกมา

พอคนร้ายหนีไปแล้วเธอไม่กล้าออกจากร้าน

กลัวมันจะไปดักไง ไม่รู้เดี๋ยวมันจะไปดักหรือเปล่านะครับ ค่ะ

เธอบอกว่าตำรวจไม่มาฮะ ไม่มาทำยังไงโทรเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งไม่มา
ไอ้ป้อมตำรวจสพบางปะอินที่ห่างไปกิโลนึงเนี่ย
ก็โทรไปไม่มีใครรับสาย
สุดท้ายต้องพึ่งใครครับ กู้ภัยฮะ
ต้องไปพึ่งกู้ภัยนี่เธอเล่าข้อเท็จจริงนะฮะ
คือผู้หญิงผู้เสียหายบอกว่าบทเรียนนี้เธอก็ไม่โทษใครหรอกนะ
โทษตัวเองแล้วผมว่าเธอก็คงไม่มาซักผ้าตอนกลางคืนอีกแล้ว
เพราะเธอบอกว่านี่แหละเธอประมาทเอง
ถ้าใครพบเห็นผู้ชายในภาพถ้าพอจะเห็นจำรูปภัณฑ์สันฐานได้
ป้องกันตัวเองด้วยนะเธอบอกแบบนั้น
เพราะว่าข้อความที่ผมจะอ่านต่อไปที่ผมว่าเธอน้อยใจ
เพราะเธอบอกว่าโทรแจ้งตำรวจก็คงไม่มาช่วยคุณ
เพราะมันเป็นแค่เหตุเล็กน้อย

ค่ะตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งฟังแล้วก็
ดูหน่อยนะครับมาชี้แจงหน่อย